คุณผู้ชมคะหลายคนติดตามถามตรงกับจอมขวัญเหลาเพชรไปบ้างแล้วนะ
มีการปล่อยคลิปเสียงกันรัวเลย
เรื่องของหวยสามสิบล้านเชื่อว่าหลายคนเนี่ยตามกันทุกวันเลยอะ
เมื่อวานที่ไทยรัฐนิวโชว์เราก็ให้ฟังคลิปเสียงล่าสุด
ที่นายอัชริยะได้เปิดเผยผ่านเพจของเขา

เมื่อวานเราก็ให้ฟังบางช่วงบางตอนไปแล้ว
เป็นเสียงคล้ายของบุคคลที่อยู่ในคดีหวยสามสิบล้าน
ซึ่งแน่นอนทีมข่าวทรัฐทีวี

เพราะว่าเป็นพยานฝ่ายของครูปรีชาเป็นพยานแน่นหนาเลยแหละ

ถามเจ๊เกียวว่าคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงมันจริงไหม

แต่ไม่ยืนยันว่าคลิปทั้งหมดนี้เป็นของจริงหรือเปล่า
ในขณะที่ไปถามเจ๊บ้าบินเจ๊บ้าบินบอกว่า

แต่ว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเนี่ย
ยืนยันว่าตัวเองให้ครูปรีชาไปจริง
ยังคงยืนยันคำเดิมเหนียวแน่นตั้งแต่วันแรก

ว่าให้ลอตเตอรี่ชุดนั้นกับครูปรีชาไปแล้วนะคะ

เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

แชร์คลิปเสียงตัวละครในคดีหวย สามสิบ ล้านบาท

เป็นการสนทนากันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่ง
ผู้ชายเสียงจะคล้ายครูปรีชาหน่อยนะ

ก็สั่งซื้อลอตเตอรี่เลขเจ็ดสองหกหรือว่าสอง

มีแผงขายอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทย
แม่ค้าก็ตอบรับมาว่าเออหาได้แล้ว

และมีเจ็ดสองหกอยู่ห้าใบด้วย

ก็ไปรับลอตเตอรี่สองหกแต่ไม่เจอเจ็ดสองหกตามที่บอกไว้
แม้จะไม่เจอแต่แม่ค้าก็คิดเงินยอดรวมเนี่ย สองพันสองร้อย บาท

ถัดมาวันที่สามสิบเอ็ดผู้ชายในคลิปเสียงเนี่ย
ก็นัดรับลอตเตอรี่เลขเจ็ดสองหกจากแม่ค้าอีกครั้ง
พอไปถึงไปเจอยี่ปั๊วเข้ามาบอกว่า
เจ็ดสองหกเนี่ยเป็นเลขของเธอนะเธอห่วงมากเลย
อะแต่ก็ยินดีให้ ฝากแม่ค้าชื่อดำไปให้แล้วนะ ครับ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยหันไปทวงลอตเตอรี่จากแม่ค้าชื่อดำ

แม่ค้าที่ชื่อดำก็ค้นหาลอตเตอรี่ในกระเป๋าบอกเอ๊ะไม่เจอ
แล้วก็เลยอะงั้นขายเลขสองแปดสองไปแทนละกัน
ผู้ชายคนนั้นก็ตกลงซื้อแล้วก็ซื้อเลขอื่นอีกรวม สองพัน บาท
ส่วน เจ็ดสองหก ยังคงยืนยันว่าหาไม่เจอ
เดี๋ยวหาเจอเมื่อไหร่พรุ่งนี้จะเอาไปให้ที่บ้าน
ไปอีกสักพักหนึ่งแม่ค้าส่งไลน์มาหาฝ่ายผู้ชายบอกว่า
ดีใจจังเลยเจอเจ็ดสองหกแล้ว
วันรุ่งขึ้นแม่ค้าไปหาผู้ชายที่บ้านจริง
ผู้ชายก็ถามว่าไหนเจ็ดสองหก สองเจ็ดหกอะไรก็ได้อยู่ไหน
แม่ค้าบอกอ้าวก็ให้ไปแล้วนี่

คือฝ่ายผู้ชายบอกว่าแม่ค้าบอกไม่ได้ให้
แต่ในไลน์บอกว่าเจอแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้

หลังจากนั้นวันที่สองประมาณช่วงบ่าย
มีผู้หญิงสามคนรวมถึงแม่ค้าที่ชื่อดำนี่แหละค่ะ
มาพบแล้วถามว่าตกลงลอตเตอรี่อยู่ไหน
ลอตเตอรี่ชุดนั้นเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งนะ

ฝ่ายชายบอกเอ้าก็ยังไม่ได้ให้ก็ไหน

คือย้อนกันไปย้อนกันมาอยู่แบบนี้

ไปแจ้งความเลยแล้วเดี๋ยวจะเป็นพยานให้

ส่วนช่วงท้ายคลิปเนี่ยนะคะผู้ชายก็เล่าให้ฟังว่า
พอมีข่าวแพร่สะพัดไปว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ
ญาติก็มาขอพบเป็นจำนวนมากมาขอส่วนแบ่ง
ก็ตั้งใจให้นะจะให้คนละตั้งหนึ่งล้านบาทแน่
อัจฉริยะบอกเลยนะคะว่า
คลิปเสียงนี้ไม่ได้อยู่ในสำนวน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำไม่ได้เป็นการละเมิดอำนาจศาลค่ะ
แม่ค้าเนี่ยมันไม่

ฉันหน่อย ฉันเอาเจ็ดสองหกหรือเอาสองหกทั้ง
หมดของตัวเองอะที่มีเอาหมดเลย จะกินเงินกูก็

ไปถึงอุบลมันก็โทรไปที่อุบลนั่นแหละที่อยู่อุบลกำลังทอดกฐินนะ
ว่าได้เรียบร้อยแล้วนะสองหกหมดเลย มีเจ็ดสองหกอยู่ห้าชุดห้าใบด้วย
ตัวเองเอาไหมบอกเอาเลยเก็บไว้เลยมัดไว้เลยนะไม่ต้องเอาไปขายนะ

เปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อย ฉันก็กลับยี่สิบสามฉันก็ไปหามันเลย เพื่อจะไปเอาลอตเตอรี่
แม่ค้า ตอนที่ทางรถทัวร์เนอะเหรอ
มันก็หยิบลอตเตอรี่มาหมด ฉันก็คลี่ลอตเตอรี่ดู

แต่ไม่มีเจ็ดสองหกฉันก็ถามว่าอีดำเจ็ดสองหกไปไหนล่ะทำไมไม่มี
อาจารย์เอาตังค์มาก่อนก็แล้วกันยอดของอาจารย์ทั้งหมดเนี่ย

แต่สองพันสองเนี่ยรวมลอตเตอรี่ที่เป็นเจ็ดสองหกเรียบร้อยแล้ว
พอกลับไปหามันเนี่ยมันบอกว่า อาจารย์อาจารย์เอาไปแล้วนะ ไม่มีหรอกที่หนูอะ
จะบอกอะแล้วกูยังไม่ได้รับจากเองเลยนะ เองหาให้ดีสิ
เอางี้แล้วกันอาจารย์ไม่มีหรอกเพราะว่ามันต้องอยู่ในมัด
มันมัดเป็นหนังสติ๊กที่มีแปดสองแปดศูนย์หนึ่งสามศูนย์แปดเก้าที่ให้ใหม่เนี่ย
ฉันบอกไม่มีหรอกสิ่งขี้ลอตเตอรี่ให้มันดู
เอาเป็นว่าตัวเองนะลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวมันก็บอกว่างั้นเอาพรุ่งนี้เช้าตัวเองไปโรงเรียนไหม
ที่ผมไม่ไปรางวัลหวยออกอะ จะเอาไปให้ที่บ้าน
มันบอกเดี๋ยวเอาไปให้ที่บ้าน สักพักหนึ่งมันก็ไลน์มา
ไลน์ที่ส่งให้เธอเลย ไลน์มาเลยว่าอาจารย์ ได้แล้วนะ เออ
เลขเนี้ยเจอแล้ว เดี๋ยวไลน์มาให้อาจารย์แล้วกันนะ
อาจารย์ได้ดีใจฉันก็ดีใจหาเจอแล้ว
เอองั้นฉันไปเอาตัวเองอยู่ไหนมันบอกว่าอาจารย์ไม่เอาไม่ได้

ทีเนี้ยวันที่หนึ่งมันก็มาหาที่บ้านฉันจริง ประมาณสิบเอ็ดโมง
มันก็มาขับรถเรียกอาจารย์ อาจารย์เอาหวยมาให้
ฉันก็บอกเออดีฉันก็วิ่งออกไปจากบ้านนะนะฉันไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกวันที่หนึ่งอะ
ฉันรำคาญพอฉันฉันฉันงุนงิดฉันก็เลยยกนอนอยู่บ้าน

เสร็จเรียบร้อยฉันก็ออกไปดูอ้าวทำไมไม่มีสองเจ็ดหกเจ็ดสองหกอีกล่ะ
มันบอกจะมีได้ยังไงหนูให้อาจารย์มาแล้ว ก็เลยเถียงกันอยู่หน้าบ้านว่าไม่ได้ให้
มันก็ยืนยันว่าให้แล้วฉันบอกก็สรุปว่าเอาสรุปอาจารย์ยังไม่ได้ก็แล้วกัน
สักประมาณบ่ายๆมันขับรถไปหาฉันสามคน ผู้หญิง
ไอ้สองเจ็ดหกอะ มันออกถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ที่หนูส่งไลน์ให้อาจารย์นะหนูให้อาจารย์ไปแล้ว
ก็บอกเธอไม่ได้ให้ฉัน ฉันยังว่าเธอไปเลย
ให้เธอไปหาแล้วเธอก็บอกว่าลูกชายเธอขโมยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลอตเตอรี่ไม่ได้อยู่ที่ฉันหรอกแต่ตอนนี้มันถูกรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้าน
ฉันก็บอกทำยังไงล่ะเนี่ย มันบอกอาจารย์ต้องไปแจ้งความ
ฉันจะไปเป็นพยานให้ฉันจะเอาต้นคั่วให้เอาเลขข้างเคียงให้
เอาเลขชุดให้อะไรให้ก็ไปโรงพักกัน เพื่อระงับลอตเตอรี่ชุดนี้
ฉันก็บอกว่าที่ฉันงงนะที่นี่ฉันเชื่อเธอนะว่าฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ฉันไม่มีลอตเตอรี่ให้ฉันทำยังไง มันก็บอกว่า
อาจารย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปเป็นพยานให้ที่กองสลากอีต้นขั้วก็มาด้วยอีอีต้นอีอีเนี่ยนะชื่อพัดเนี่ย
สรุปไปที่โรงพักตำรวจก็บอกว่าอาจารย์ หลักฐานทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ถูกต้องแล้วอาจารย์ไปกองสลาก
เมื่อกี้มันไลน์มาหาฉันว่า อาจารย์ เรามาหาทางออกใหม่กันดีไหมมันพูดอย่างนี้มันไลน์มาหาฉันอีดำเนี่ย
สรุปอีเนี้ยมันไม่ได้เอาลอตเตอรี่มาให้ฉันมันเก็บไว้เอง
ความจริงคลิปยาวกว่านี้เยอะนะฮะ
ใช่ค่ะก็ตัดมาบางส่วนนะคะ
ทีนี้ไอ้คลิปที่เราเพิ่งจะได้ฟังกันไปเนี่ยปรากฏว่ามันไปขัดแย้งกับการให้ปากคำ
การลงพื้นที่จำลองเหตุการณ์ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ถ้าคุณผู้ชมจำได้

เสร็จแล้วก็เดินไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้าน
แล้วก็คิดว่าน่าจะทำลอตเตอรี่หล่นหายระหว่างนั้น
ที่เราเห็นภาพว่าครูเอาลอตเตอรี่ใส่กระเป๋าเสื้อ
แล้วก็มีการวางถุงก้มหยิบถุงข้าวกับข้าวแล้วก็คิดว่าจะหล่นตรงนั้น
ผมหนูขอแบ่งมั่ง ยังอยู่เขาก็ให้ก็ดูอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าขอแบ่งสักสองใบได้ไหม เขาชอบจังเลยเลขมงคลเราก็บอกไม่ได้ แล้วเราก็ยกมือไหว้ศาลพระภูมิศาลพระภูมิขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ตอนนี้หวยก็ยังอยู่ในมือ
แล้วเราก็บ่นว่าหวยอะไรแพงเหมือนยาบ้า อืมอ่าแล้วไงต่อ
ทุกคนก็ตะโกนมาพร้อมกันว่าเลขมันดังแล้วก็ไม่มีแล้ว
ทุกคนก็ตะโกนมาแล้วก็เจ๊เกียวก็หันมาค้อนทีหนึ่ง

อ่าแล้วไง ทำยังไงทำท่าใส่กระเป๋าทำท่าเนี้ยนะท่าเนี้ยใส่กระเป๋างี้เลยนะ เราก็ใส่กระเป๋า
เลขเนี่ยมันก็โผล่มา ใส่ไปเลยใส่ไปเลยครับใส่ไป
แต่ว่าวันนั้นมันไม่ถึงมันได้เหมือน แล้วใส่ไปแล้วก็เดินตลาดน้ำ
ถ้าเปรียบเทียบคลิปเสียงกับที่ครูปรีชาไปทำแผนเนี่ยนะ
ผมดูแล้วคลิปเสียงนี้ไม่ใช่ครูปรีชาแน่นอน
เป็นแค่คล้ายหรือว่าคนต้องมาแบบต้องมาเรียนเสียงให้เหมือน

ไม่ได้ไม่มองเห็นไม่ได้จับไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
แต่ครูปรีชาเขายืนยันตอนทำแผนว่าเขาได้เรียบร้อยพกอยู่ในอกเลยกระเป๋าเสื้อ

เล่าเหตุการณ์ได้เป็นฉากฉากด้วยครับ

คนในคลิปเสียงที่เรียกตัวเองว่าอาจารย์

ที่กาญจนบุรีเนี่ยคุณยุธยาตุ้ม

ไปถามนางรัตนาพรสุภาทิพย
เจ๊บ้าบินแม่ค้าลอตเตอรี่
กาญจนบุรีที่ตลาดเวสซิตี้

ครูปรีชาสั่งลอตเตอรี่

แต่เจ๊บ้าบินเนี่ยไม่มีเลขนี้
ได้มาจากเจ๊พัดเจ๊พัดเอามาให้เจ๊บ้าบิน

คุณยุธยาไปถามเจ๊บ้าบินนะครับ
วันนี้เจ๊บ้าบินยังไม่ได้ไปขายลอตเตอรี่นะครับ

เอาเป็นว่า ยี่สิบเก้า มิถุนายน

ไม่สนใจด้วยไม่รู้ว่าของจริงหรือว่าของปลอม
คุณยุธยาก็เลยบอกไม่เป็นไรป้าเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
ฟังกันชัดตรงนี้ไปเลยไหนฟังซิคุ้นไหม
เจ๊บ้าบินก็ฟังนะฮะแต่ก็ไม่ขอออกความเห็นครับ
แต่ยืนยันว่ามอบลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ที่เป็นปัญหาให้ครูปรีชาไปแล้วจริง
เรื่องมันอยู่ในศาล เหตุการณ์ มีอะไรที่เป็นจริงบ้างครับตรงในคลิปเสียงพอบอกได้ไหม ในคลิปเสียง มันเหมือนยำรวมมิตรนะนะ ไม่รู้มันเอาช่วงไหนกับช่วงไหนมาต่อกัน
ไม่รู้ว่าคลิปจริงหรือคลิปปลอมเราไม่รู้
มันเหมือนเอาหลายตอนมายำอะ
แล้วเราสงสัยไหมว่าทำไมคลิปเสียงนี้

ไม่สงสัยเพราะว่าเราให้ไปแล้ว
มันเป็นการจินตนาการนอกออกมา
ไม่ทราบมันตัดต่อหรือเขาใครสร้างมา
เราไม่ทราบเราไม่ขอออกความเห็นตรงนี้
นอกจากวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมครับที่จะขึ้นสารอีกรอบนึงเนี่ย
นอกจากเตรียมชุดสวยไปขึ้นศาลแล้วเนี่ย
เตรียมอะไรไปบ้างด้วยครับ อ๋อ
เตรียมกำลังใจไปฝากนักข่าว
เตรียมความความถูกต้องไปฝากนักข่าว

ว่าแม้ว่าจะมีคลิปเสียง

ที่จะออกมายังไงมันก็หลังจากแจ้งความ
มันก็คือการติดตามทรัพย์
ภาพรวมก็คือติดตามทรัพย์

ยัน วันที่ยี่สิบเก้านี้ถ้าเกิด
มีโอกาสได้ไปขึ้นชั้นศาลเนี่ยมีความมั่นใจขนาดไหนครับแล้วก็กังวลเรื่องอะไรไหม
ไม่กังวลค่ะเราจะพูดความจริงตามธรรมชาติ
ซื้อมาแล้วก็ขายไปให้ครูปีชา
คือความจริงที่เกิดจากธรรมชาติ
ก็มีอีกคนนึงนะครับที่เป็นพยานบอกว่าเห็นการซื้อขายนี่แหละนะ
เจ๊บ้าบินขายหวยให้กับครูปีชาก็คือเจ๊เกียวนะครับ
นางปนัญชยาสุขภูลแม่ค้าลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรี
วันนี้เจ๊เกียวก็ยังไม่ได้ไปขายลอตเตอรี่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่ารอรับของงวดใหม่อยู่นะครับคุณยุธยาก็ไปหาเจ๊เกียว
เปิดคลิปเสียงให้ฟังแบบเต็มเต็มเลย เจ๊เกียวฟังแล้วบอกว่า
ไม่ขอยืนยันว่าของจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าฟังจากเหตุการณ์ที่มีคนพูดในคลิปนะ
มันก็มีทั้งเหตุการณ์ที่จริงและไม่จริง อ่า อ้าวอันไหนจริงล่ะทีเนี้ย

ถ้าครูปรีชาจะไปปรึกษากับใครก็ถือว่าเป็นสิทธิ์นะนะถ้าจะ
ถ้าเป็นเสียงจริงตามคลิปนะ แต่อาจจะพูดเกินจริงไปบ้าง
เพราะว่าช่วงนั้นช่วงที่เป็นเสียงสนทนาในคลิป
ครูปรีชาเหมือนกับไม่ไว้วางใจแม่ค้าลอตเตอรี่
หาว่าหาลอตเตอรี่ไม่เจอแล้วก็แม่ค้าเก็บไว้เอง
แต่ยืนยันว่าครูปรีชามารับลอตเตอรี่ไปแล้วจริง
ขณะที่รับก็ไม่ได้มีการโต้เถียงว่าไม่ได้ลอตเตอรี่ที่ต้องการนะ
รับแล้วก็ไปซื้อของต่อตามปกติอะไรอย่างนี้นะครับ
ทีนี้คุณยุธยาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เจ๊เจ๊เกียว
ถ้าตั้งสมมุติฐานนะ สมมุติฐานว่าถ้าคลิปเสียงนี้เป็นของจริงเนี่ย
เป็นไปได้ไหมว่าเจ๊บ้าบินยังไม่ได้เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

แล้วบังเอิญหมวดจรูนเขามาซื้อ
กับเจ๊บ้าบินเจ๊เกียวบอกเป็นไปไม่ได้
เพราะหมวดจรูนตามข่าวที่ฟังคือหมวดจรูนบอกว่า
ไปซื้อมาจากบนแผงแต่หมวดจรูนจำไม่ได้ว่าซื้อจากใคร
จำเลขบนแผงได้ แต่ไอ้เลขเนี้ยชุดเนี้ยเจ๊เกียวบอกว่าเจ๊บ้าบินอะ
เขาเก็บไว้ในกระเป๋า อ่า อ๋อไม่ได้เอามาวางขายบนแผง
มันหลัง มันหลังจากตอนซื้อตรงนั้นคือตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนที่เขาไปหาเลขกัน
ของวันที่สามสิบเอ็ดนี่คือ ฟังจากเสียงจริงของเขา
ที่เขาพูดคุยกันต่อหน้านะคือถามเขาว่าเออมันยังไงกัน
ก็คือเลขซื้อไปแล้วเนี่ยมันมันเกิดปัญหาอย่างนี้ได้ยังไง
เขาก็เล่าว่าเขาไปหาเลขแล้วมันไม่เจอ
ก็เลยไปทวนพิรัตนา ก็คือในในมุมมองเจ๊เกียวก็มองดูว่า
เขาคงเกิดการไม่ไว้วางใจกันขึ้น
เพราะครูปีชาเนี่ยเขาก็เป็นคนซื้อหวยเยอะ
ฝ่ายพิรัตนาเนี่ยหวยตัวเนี้ย จริงๆมันก็เป็นหวยของพิรัตนาซื้อ
ต่อมาจากคนอื่นทั้งนั้น มันก็อาจจะเป็นการที่ว่า
สับสนกันบ้างไม่ไว้วางใจกันบ้าง
วันนั้นที่เขาคุยให้เจ๊เกียวฟังนะ
ถ้ามุมมองเจ๊เกียวเจ๊เกียวมั่นใจ
เพราะว่าพี่รัตนาเนี่ย เขาจะเอาใจลูกค้าที่สั่งเลขดังๆ
เรื่องที่ว่าเขาจะเก็บไว้เองหรือว่าลนไปจากที่อื่นมันยาก
เพราะว่ามันไม่มีแล้ว และที่สำคัญมันไม่มีลูกค้าคนอื่นที่ว่า
มันช่วงที่ว่าพี่พัฒน์เนี่ยขายพี่รัตนาแป๊บเดียว
ครูปีชาก็มารับเรื่องคลิปทุกอย่างเจ๊เกียวไม่ทราบเลย
เพราะว่าเจ๊เกียวไม่สนใจเรื่องพวกนี้
แล้วก็ไม่ได้เล่นโซเชียลยูทูป
เพราะว่ามีคนมาเล่าให้ฟังว่า อาชญะนะปล่อยคลิปโหด่าเจ๊เกียวมั่งอะไรมั่ง
เจ๊เกียวก็อยากทราบนิดนึงว่า อัจฉริยะเนี่ยเป็นใคร
บอกว่าเป็นประธานชมรมเหยื่อ อาชญากรรมแล้วถามว่า
ใครเป็นคนแต่งตั้ง หรือโปรโมตตัวเอง
ถามว่าแม่ค้าลอตเตอรี่โดยเฉพาะเจ๊เกียวนะ
ประชาชนคนหนึ่งนะ ที่ตอนนี้คุณกำลังรังแกเรานะ
เจ๊เกียวขอฝากนิดนึง เจ๊เกียวไม่เคยทำอะไรให้ใครเลย
แต่ถามว่าพวกคุณมาด่าเจ๊เกียวเนี่ยคุณเคยอยู่ในเหตุการณ์บ้างไหมคุณเอาส่วนไหนคิด ที่ที่ที่เจ๊ อ่า ครับเป็นเสียงตัดพ้อนะ ของเจ๊เกียวนะคะ แต่ก็บอกมาแหละว่าอันไหนที่เจ๊เกียวว่าจริง อันไหนที่ยังไม่ยืนยัน ทีนี้จากที่ฟังคลิปเสียงมา มีอีกหนึ่งประเด็นที่คุณผู้ชมให้ความสนใจ แล้วก็ข้องใจมากๆ อืม
ก็คือเอ๊ะวันนี้ครูปรีชาไปสอนไหมนะเพราะหยุดหยุดหยุดสอน

บอกว่ารำคาญผอวันนี้ก็เลยวันที่หนึ่งก็เลยหยุด
รอหวยออก ก็พูดในคลิป พูดอย่างนี้เลยเหรอ
คนเขาก็สนใจกันว่าเอ๊ะแล้ววันนี้ครูปีชาทำอะไรนะ

เราตรวจสอบให้นะคะครูปรีชาไปสอนหนังสือที่โรงเรียนตามปกติค่ะ
ก็พยายามจะไปขอสัมภาษณ์แหละ
เกรงว่าจะเป็นการละเมิดอำนาจศาล

คลิปเสียงนี้ไม่ได้อยู่ในสำนวนคดี

และไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงของใคร